ไปดูค่ะมันคือร่องรอยแบบแปลกอีกแล้ว
แต่คราวนี้มันขึ้นมาบนหลังคารถ

เอาเรื่องนี้ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุน
เกี่ยวกับตัวเลขช่วยกันวิเคราะห์พิจารณากันแล้วนะครับ

หมู่ที่หนึ่งตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์

พบรอยประหลาดคล้ายกับรอยพญานาคบนหลังคารถเก๋ง

ยังอย่าเพิ่งบอกบอกช่วงท้ายได้ไหม

ของนายบุญมากนายโรธบุญมาก

ขอช่วงท้ายขอช่วงท้ายเดี๋ยวจะบอกทะเบียนให้
ซึ่งเป็นรอยที่มันปรากฏบนหลังคา
แล้วเขาก็เลยเชื่อกันว่าเป็นรอยของพญานาคนะคะ
จากทางฝากระโปรงรถ

แล้วก็ลงไปด้านซ้ายของผู้โดยสาร
อีกข้างหนึ่งที่จอดอยู่แบบรถอยู่จอดอยู่เฉย

ตัวเขาเนี่ยมีบ้านสองหลังก็จะสลับกันไปนอนนะ
โดยในคืนวันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เขาก็เลยขับรถไปนอนที่บ้านอีกหลังหนึ่ง
เมื่อไปถึงก็จอดรถทิ้งไว้ในบริเวณบ้านตามปกติ
ช่วงเวลาประมาณสามทุ่มกว่าเกือบสี่ทุ่ม
หลานชายที่นั่งกินข้าวกับเพื่อนเดินไปเข้าห้องน้ำ
เพราะเอิญมองไปยังหลังคารถ

พบว่าหลังคารถมีรอยคล้ายกับรอยของสัตว์เลื้อยคลานนี่แหละ

มาสังเกตดูไม่ใช่ไม่ใช่รอยคนเขียนอย่างแน่นอน
น่าจะเป็นรอยของอะไรสักอย่าง

เห็นทะเบียนนี่แหละคุณเขาเห็นกันหมดแล้ว

เออเอามาดูกันต่อนะคะ
เขาก็เลยเรียกเพื่อนมาดูแน่นอน
ทุกคนก็งงว่าเฮ้ยมันคือรอยอะไรกันแน่นะ
อะแน่นอนพอทุกคนรู้รู้ทั้งหมู่บ้าน
เอาสั่งความแตกตื่นตื่นตาตื่นใจ
ทยอยพากันมาดูแทบทั้งวัน
รถนี้ก็เลยไม่ได้ขยับขยื่นไปไหน

เอาทูบเทียนมาด้วยทำเป็นขันห้าขันแปดมากราบไหว้
ก็แล้วแต่ความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
ย้ำกันใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
ใครจะเอาโทรศัพท์ถ่ายรูปอะไรเก็บไว้ก็ถ่ายกันไปนะคะ

เดี๋ยวโกรธเราถ้าไม่บอก ต้องบอกยี่ห้อรถไหม
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก เอาบอกทะเบียนพอ ก็เห็นบอกทะเบียนไง
ทะเบียนสามกศสามห้าห้าสี่

ไม่ใช่อันนี้พูดถึงทะเบียนรถนะ

ฉันปวดหัวมันมีหลายเลขแล้วปวดหัว

ไม่งั้นถ้าเยอะกว่านี้กศธชกับเจ้าหน้าที่เขาจะมาหาเรา
ค่ะเดี๋ยวอาจจะไม่ได้ดูตลอดต่อไปก็ได้นะคะ